เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยที่คุณณัฐพงศ์เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรก
เรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่จังหวัดเลย

ขี่มอเตอร์ไซค์มาเสร็จแล้วก็เป็นอย่างในคลิปนี่แหละค่ะ

แล้วที่ยืนโชว์เต้นอยู่เนี่ยกลางแยกนะคะ
หลังจากนั้นก็นอนขี่รถมอเตอร์ไซค์กลางฝน

เหลือแต่กางเกงในเพียงตัวเดียว
คนที่โพสต์คลิปนี้ก็คือเพื่อนของเขาเองนะคะ

ทีมข่าวของเราไปสอบถามเจ้าของเฟซบุ๊ก

นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงตีหนึ่งของวันที่
พฤษภาคมที่ผ่านมาเขากับเพื่อนก็คือคนในคลิปนี่แหละ
ไปเที่ยวกันแล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้
หน้าบขศของเลยนะคะ
พอเที่ยวเสร็จก็กลับมาส่งเพื่อที่จะไปเอารถที่จอดไว้

แล้วเพื่อนเป็นคนชอบสนุกนะขี้เล่นเป็นคนตลก
ก็เลยอยู่ในสภาพนี้ค่ะถอดเสื้อผ้าออก
เหลือแค่นี้ค่ะแล้วก็เต้นโชว์กลางถนน

เสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ท่านี้กลับบ้านค่ะ
วีดีโอที่ถ่ายเนี่ยถ่ายกันเล่น
เพราะเห็นเพื่อนเป็นคนตลกและชอบสนุกสนาน
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมานะคะ

ใช่ฮะ ล่าสุดค่ะล่าสุดหลังจากที่มีคนแชร์

ผู้ชายในคลิปคนนี้ออกมายกมือไหว้ขอโทษสังคมค่ะ
แล้วบอกว่าที่ทำลงไปเพราะว่าไปเที่ยวดื่มกินกับเพื่อนมา
ไม่คิดว่าเรื่องราวจะ บานปลายไปขนาดนี้
ก็ขอให้ชาวจังหวัดเลยและสังคมให้อภัยด้วย
ถือว่าการกระทำครั้งนี้เป็นบทเรียนครั้งสำคัญของตัวเองค่ะ
ไปครับ พลาดไปแล้วเนาะเราก็ขออภัย ครับตอนนั้นคือผมทำไปก็แบบ วันนั้นก็ดื่มมาด้วยครับแล้วก็ เฮฮากับเพื่อนก็ไม่คิดว่ามันจะไปลามปามไปขนาดนี้ครับ